เรื่องของคุณปุ๊อัญชรีเศร้านะฮะ
เอาอีกแล้วทำไมต้องเอาข่าวนี้ให้ผมอ่านตลอดเลยเนอะ
หมวกลิเวอร์พูลหายประกาศตามหาใครเอามาคืนมีรางวัลนะฮะ
หลังจากที่แฟนรอคอยมายาวนานถึงสามสิบปีนะฮะ
เมื่อกี้นี้มีคนส่งทวิตเตอร์เข้ามานะ
บอกว่าแหมแมนยูเองก็คอยมาถึง สี่สิบเอ็ด ปีเหมือนกัน
คุณแป้งวิชาญหรือไงเนี่ยแหละนะส่งมาบอก

เอ้านะฮะก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมฟุตบอลในลีกอังกฤษนะ
ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นผลสำเร็จในรอบ สามสิบ ปี
ส่งผลให้แฟนหงแดงนั้นเฮกันลั่นนะฮะ
หนึ่งในนั้นคือคุณปุ๊อัญชรีท่านนี้แหละฮะ
หนึ่งเดียวคนนี้ ที่เรียกว่าเป็นแฟนลูกหนังตัวยงเลยนะฮะ
ของทีมลิเวอร์พูลครับมีของสะสมมากมาย
งานนี้เจ้าตัวก็เลยประกาศตามหาโดยระบุว่าไปร้องเพลงเราก็ใส่
ไปหาหมอก็ใส่ไปทะเลก็ใส่ไปช้อปปิ้งก็ใส่

โดยเฉพาะวันนี้อยากใส่นอนด้วยรักมาก
แต่ทำมันหายที่ไหนไม่รู้
ใครเจอเอามาคืนหน่อยนะจะพาไปเลี้ยงข้าวเลย please
นี่ไงนางส่งไลน์มานะวันนี้
แล้วก็มีรูปไอ้ฟุตบอล
ก็วันนี้เนี่ยนะผมเดินอยู่ในช่องสามเนี่ยนะ
โอ้โหใส่เสื้อลิเวอร์พูลเดินกันโอ้โห
เอาแล้วเวลาเขาแข่งกันแล้วคนดูไหมมีคนดูในอัธจันทร์ไหมหรือไม่มี

ไม่เข้าใจอะเรื่องฟุตบอลฟุตบอลเราดูไม่เข้าใจจริง

นั่นแหละก็คือเอาเป็นว่ารู้แค่นี้แหละว่าลิเวอร์พูลเขาได้แชมป์
แต่ว่าปีนี้เขาเก่งจริง

แต่ว่าก็มีบางแมทที่แพ้บ้างอะไรอย่างนี้
ส่วนไอ้ทีมที่ผมรักไม่ต้องพูดถึง

อย่ามาพูดว่าแพ้ตลอดสิ มีแพ้